คุณผู้ชมครับเราเข้าสู่ช่วงของเดือนธันวาคมแล้วครับ
แล้วก็ใกล้เข้าสู่ช่วงของส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
การค้าก็เริ่มมีการเตรียมความพร้อมเรื่องของการจัดกิจกรรมเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวกันแล้ว

แต่ว่าก่อนอื่นครับมาเริ่มที่เรื่องของความคืบหน้าการพัฒนาเส้นทางรถไฟไทยจีนกันก่อนนะครับ

ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเรื่องนี้ยังคงล่าช้ากันอยู่ครับ
แต่ว่าเช้าวันนี้มีการประชุมร่วมกันระหว่างคณะกรรมการร่วมเพื่อความร่วมมือด้านรถไฟระหว่างไทยกับจีนครั้งที่เก้า
ก่อนจะมีการลงพื้นที่ไปร่วมกันวางศิลาเริกนะครับที่ศูนย์ควบคุมการเดินรถไฟไทยจีนร่วมกันในช่วงบ่ายนะครับ
บรรยากาศล่าสุดพร้อมความคืบหน้าติดตามจากคุณขวัญโมชาครับ
รายงานสดมาจากโรงแรมแมนดารินโอเรนเต็นกรุงเทพครับ
การเดินหน้าโครงการรถไฟไทยจีนขณะนี้ถือว่ายังมีความล่าช้าอยู่นะครับ โดยเฉพาะการศึกษารูปแบบและรายละเอียดของโครงการที่ขณะนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปอย่างชัดเจน ซึ่งในวันนี้ที่ประชุมจะมีการรายงานผลการศึกษาที่เหลือทั้งหมดครับ
ในการประชุมคณะกรรมการร่วมเพื่อความร่วมมือด้านรถไฟไทยจีน ครั้งที่ เก้า จัดขึ้นที่โรงแรมโอเรียนเต็ลกรุงเทพ ระหว่างวันที่ สามถึงสี่ ธันวาคมนี้
มีนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมผู้แทนฝ่ายไทยได้ร่วมหารือกับนายหวังเสี่ยวเถารองผู้อำนวยการคณะกรรมการพัฒนาและปฏิรูปแห่งชาติของจีนหัวหน้าคณะผู้แทนฝ่ายจีนครับ
สำหรับการประชุมในครั้งนี้จะเป็นการรับรายงานผลการศึกษาการออกแบบและรายละเอียดของโครงการร่วมกัน
โดยเฉพาะช่วงก่อสร้างที่สองเส้นทางแก่งคอยมาบตาพุธและช่วงก่อสร้างที่สี่เส้นทางโคราชหนองคาย
จากก่อนหน้านี้ทางฝ่ายจีนไม่ได้ส่งรายงานผลการศึกษาโครงการให้กับฝ่ายไทยอย่างครบถ้วน
ซึ่งภายหลังจากการประชุมวันนี้ฝ่ายไทยจะนำผลการศึกษาทั้งสองประเทศมาตรวจสอบอีกครั้งว่าตรงกันหรือไม่
ว่าจะใช้ระยะเวลาไม่เกินเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า
หากไม่มีการแก้ไขก็น่าจะได้สรุปในส่วนของงบประมาณโครงการครับ
ส่วนการพิจารณาเรื่องอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ของโครงการจะยังไม่มีการหารือในการประชุมครั้งนี้
เพราะต้องรอการสรุปรายละเอียดและผลการสำรวจโครงการให้แล้วเสร็จทั้งหมดก่อน
โดยฝ่ายไทยยืนยันครับว่าอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ต้องไม่เกินร้อยละสอง
ขณะที่ฝ่ายจีนยังเสนออัตราดอกเบี้ยสูงถึงร้อยละ สองจุดห้า ครับ
โดยกรอบระยะเวลาการทำงานทั้งสองฝ่ายกำหนดการเริ่มต้นโครงการในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้ครับ
ซึ่งจะร่วมกันวางศิลาฤกษ์และเปิดศูนย์ควบคุมการเดินรถและบริหารการเดินรถที่สถานีรถไฟเชียงรากน้อย
หลังจากนั้นทั้งสองประเทศจะใช้เวลาอีกหกเดือน
เพื่อวิเคราะห์ผลการศึกษารายละเอียดโครงการและความคุ้มค่าของโครงการร่วม
กัน ซึ่งหากแล้วเสร็จตามกำหนดก็จะนำเสนอคณะรัฐมนตรีอนุมัติรายละเอียดและเริ่มก่อสร้างได้ในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ และภายหลังการประชุมวันนี้หรือในช่วงเวลา สิบสี่ นาฬิกาคณะทำงานทั้งสองฝ่ายจะเดินทางลงพื้นที่สถานีรถไฟเชียงรากน้อยเพื่อสำรวจพื้นที่ที่มี
การวางศิลาฤกษ์ครับ นอกจากการประชุมด้านความร่วมร่วมมือในการพัฒนารถไฟไทยจีนแล้วนะครับในช่วงเย็นของวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จะเดินทางมาลงนามบันทึกความร่วมมือ ในการซื้อขายข้าวร่วมกับรัฐบาลจีนด้วยครับ ขวัญโมชาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากโรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลกรุงเทพครับ